น้ำเงินนี่จากโรมาเนียซิลวีอูครับโดนแทงเข่าขวา
กล้าดียังไงมาเจอนักมวยไทยถึงเมืองไทย
มุมแดงนี่ชื่อขึ้นห้างนะครับเพราะว่าแกคือห้างทองลูกสวนครับ
โรมรันพันตูกันหน้าดูสับสอกขวาเดินเข้าไปจะเอาขึ้น
โดนงัดศอกซ้ายโอ้โหหน้าสะบัดเป็นลำตัดหวังเต๊ะเลยนะครับ
เดินเข้าหาต่อห้างทองเจอไปอีกชุดหนึ่งหมัดซ้ายหมัดขวาเตะเจาะล่าง
แล้วก็โอ้โหยางแตกไปแล้วครับไหวไม่ไหว
ดูจากหน้าตาเยเกขนาดนี้น่าจะไม่ลุกแล้วเลยครับ
ดูครับการเตะเจาะล่างก่อนหน้านี้โดนสะสมไปแล้ว
แล้วก็อีกทีหนึ่งเข้าที่ข้อเข่าพอดีเลยนะครับ
พยายามดึงหลบแต่เช็คระยะผิดสุดท้ายครับ